คุณผู้ชมครับจากผลพวงของพายุหมุนนะครับ
มีการพัฒนาความเร็วลมแล้วก็ทำให้เกิดฝนตก

ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ซึ่งหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปแนวโน้มของพายุลูกนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แต่ก็ยังคงมีบทบาทอยู่บางจุดบางพื้นที่เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่า
จะมีบทบาทต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกแต่ว่าวันสองวันนี้อาจจะหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าขณะนี้เองพายุลูกนี้นั้นค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
และหลังจากนี้หลังจากขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับกำลังของกระแสลมก็จะอ่อนกำลังลงแน่นอนครับ
ช่วงก่อนที่จะขึ้นฝั่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่จะได้รับผลกระทบ
สังเกตว่าเป็นในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศนะครับ
จะมีสีเหลืองสีแดงปรากฏอยู่ประปรายบริเวณนี้
แต่หลังจากขึ้นฝั่งแล้วก็จะไปเน้นบริเวณพื้นที่ที่อยู่บริเวณตอนบนประเทศไทยนะครับ
เหนือภาคอีสานหลังจากนั้นก็จะไปลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอต่อไป
พอลงอ่าวเบงกอหลังวันที่หกเนี่ยนะครับฝนนั้นก็จะถูกดูดแล้วก็ไปรวมกันตรงนี้
จึงทำให้ฝนในเมืองไทยของเราก็จะหายไปด้วย
ดังนั้นวันสองวันนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนแล้วก็สถานการณ์เรื่องของน้ำที่สะสมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละภาคมีจุดไหนบ้างที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนกันบ้าง
มีจังหวัดเชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
อีสานก็มีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นแล้วก็กาฬสินธุ์
ภาคกลางมีราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีนครปฐมและสุพรรณบุรีนะครับ
ภาคตะวันออกมีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ส่วนภาคใต้ครับเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรระนองและพังงา
พื้นที่เหล่านี้ครับใครที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะจุดที่เจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อย
กรุงเทพมหานครเนื่องจากอยู่บริเวณปากอ่าวไทยนะครับ
ดังนั้นจึงมีโอกาสเกิดฝนที่เกิดจากการสะสมตัวของความชื้นอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นใครใช้ชีวิตในระยะนี้ติดตามประกาศจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ